นอกจากนี้นะคะต่อกันเรื่องที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เมื่อวานนี้
เรื่องของการแสดงความรักของคุณพ่อที่กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมนะคะ
ก็เป็นเรื่องต่อเนื่องเพราะว่าวันนี้ทางรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางออกมาระบุนะคะ
บอกว่าเตรียมเรียกท่านนี้ค่ะคุณหนึ่งจักรวาลมาสอบกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการแสดงความรัก
อาศัยความตามมาตรา สามสิบ ตามพรบคุ้มครองเด็กเข้าตรวจสอบพื้นที่
แต่ก็พบว่าครอบครัวนี้เดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ
แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่คุณจักรวาลวันก่อนก็ได้มีการยืนยัน
ทางรายการทีวีนะคะบอกว่าพร้อมให้ความร่วมมือทุกด้านค่ะ
ประเด็นที่เขาจะเข้าตรวจสอบก็คงเป็นเรื่องพฤติกรรมนะคะ
ว่าเป็นการล่วงละเมิดหรือเป็นการแสดงความรักของพ่อกับลูก
เกินขอบเขตหรือไม่นะคะอันนี้ก็ต้องรอการสอบปากคำ
ประกอบหลักฐานที่ทางตำรวจมีอยู่
จึงจะส่งเข้าสู่กระบวนการพิจารณาข้อกฎหมายต่อไปค่ะ